มาดูต่อกันที่สาวคนนี้หน่อยดีกว่านะคะสำหรับพี่ฮายอาภาพร
ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเธอขึ้นชื่อมากอยู่แล้ว
ในเรื่องของความขยันนะคะขนาดเป็นนักร้องดัง
คุณผู้ชมค่ะหลังมาผันตัวเองเป็นแม่ค้าก็เอา
หนักเอาเบาสู้สู้กันไปทุกงานค่ะจะไม่ให้คารวะชื่นชมกันได้ยังไง
คุณผู้ชมนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานต่างในวงการแน่นอน
ถูกงดเนอะถูกเลิกกันไปแต่ว่าพี่ฮายเนี่ยไม่ท้อค่ะ
สู้โลกออนไลน์เลยนะคะกลับไปอยู่ในโลกออนไลน์ของพี่ฮายเขา
กลับมาเป็นแม่ค้าขายอะไรดีปลาเค็มค่ะปลาเค็มแดดเดียวจ้า
น้ำพริกปลาร้าจ้าขายกันแบบเต็มตัวอีกครั้งเลย
แต่ว่ารอบนี้เห็นบอกว่าไม่ได้ขายแค่ในโลกออนไลน์นะ
ก่อนหน้านี้ขายออนไลน์มันขายดีแต่คราวนี้เห็นบอกว่าอุ้ยมาเลย
ถึงหน้าบ้านนะฮะพี่ฮายบอกเลยว่าทำหน้าที่ส่งวันเดียวนี่นะคะ
มีเรื่องมีเรื่องอะไรต่างมาเล่าให้ชาวเน็ตได้หัวเราะกันเยอะมากมายเลยนะ
จะมีเรื่องอะไรเรื่องเล่าจากแม่ค้าปลาเค็มคนนี้บ้างไปฟังค่ะ
เจ๊ทำอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปอาจจะถ่ายรูปได้ไหมอะ ได้
กลัวว่าหนูเป็นหรือเปล่า

ใช่ ห่างกันไว้ก่อนนะพี่นะ

ปลาเค็มก็ส่งส่งถึงบ้าน

แต่พี่ฮายน่ารักนะคือกลัว

คนในวงการเป็นกันเยอะนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่า
หนุนพี่ฮายได้ทั้งออนไลน์แล้วก็อ

ประกาศเสียงดังใส่ไมค์กันเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ห่างกันไว้ก่อน

แฟนคลับขอถ่ายรูปเนี่ยเราก็กลัว
ศิลปินมีชื่อเสียงไปเจอแฟนคลับแบบสม
ของก็เลยขอทำสิ่งนี้สักนิดสักหน่อยตามสไตล์แม่ฮายค่ะ
ตายแล้วฉันก็ไม่ได้ แล้วนั่นมันเกี่ยวอะไรก็ต้องทาแป้งอะคะ อืมก็
ต้องพบปะ โอ้ย ลืมเลยดูที่น่ะ
แล้วเจอเขาแล้วเขาซับหน้าได้ประโยชน์อะไรวะ เจอเขาแล้วเขาซับหน้าได้ประโยชน์อะไรวะ
แม่ซับเสร็จแล้วแม่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้แต่ซับไปก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่ดีค่ะ
จะเห็นความสวยทะลุแมสของแม่บ้างนะคะ
ความวุ่นวายยังไม่หมดแหมไอ้ส่งของวันเดียวนี่มันอีลุงตุงนังซะเหลือเกิน มากมาย

ส่งปลาแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับมะเขือพวงเนี่ยข้างทางอะคุณ

ขายปลาพี่เขาแล้วยังมาเอามะเขือเขาอีก
มันอ่อนน้อยถ้าแก่ๆแล้วมันมันจะเหี่ยว

เดี๋ยวเพื่อคนเขาคนอื่นเขาจะมาเก็บบ้าง

ส่งถึงหน้าบ้าน

น่ารักดีนะคุณผู้ชมนะนี่ขนาดแค่ส่งปลาเค็มวันเดียวนะ
ถ้าส่งกันทั้งสัปดาห์เนี่ยไม่รู้ไมเกรนจะขึ้นทั้งคนให้คนรับหรือเปล่า
ถือว่าเป็นสีสันนะคะช่วงนี้หลายคนก็เครียดกันนะคะ